หมายเลขสามยำหมูยอ ใครไม่หยุดหมูยอหยุดค่ะ
หมายเลขสี่ยำไข่แดงเค็มอ้าวฉันลองกินเลย